เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้วนะครับ

ความพร้อมในการไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน

เพราะว่าบางคนก็รู้ว่าฝนตกแล้วก็รถจะติดนะคะ
คุณไปถึงโรงเรียนกี่โมงตอนเด็ก

แต่หากคุณผู้ชมกำลังทานข้าวอยู่นะฮะ

ได้โพสต์เรื่องนี้ลงในโลกโซเชียล
เพราะว่าเธอบอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ย
กำลังอร่อยเลยนะคีบเส้นอยู่อย่างนี้
ปรากฏเงยหน้ามองกำแพงโอ้โห

บอกว่าได้ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแห่งหนึ่ง
และพบทั้งแมลงสาปค่ะ
หนูด้วยนะคะตะขาบด้วยนะคะ
โผล่ขึ้นมาจากท่อเป็นที่น่าขยะแขยง
และได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ
อยากรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ไหนและสาเหตุเกิดจากอะไร
ทำไมถึงมีฝูงแมลงสาปออกมาเกาะข้างฝามากมายขณะนี้
ดังใหญ่เพราะแมลงสาปจำไปจนตายดีนะ
ถ่ายคู่กับแมลงสาปแล้วก็โพสต์ลงไปด้วย

บางคนบอกคิดว่ามาให้โชคให้ลาบแล้วกันนะ
มีคนเขียนเลขเจ็ดเลขแปดเลขอะไรสี่ศูนย์อะไรเนี่ย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ก็พบว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อนี้แหละฮะ
ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
จากเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดแล้วก็มีตลาดนัด
เราก็เลยไม่สามารถติดต่อเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวได้
จึงได้สอบถามนายพิชิตโตอึ้นนะครับ
พ่อค้าขายขนมที่อยู่ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะ
จนทำให้น้ำที่อยู่ในท่อระบายน้ำมันเอ่อล้นขึ้นมาบนฟุตบาท
จากนั้นใครที่เอ่อตัวขึ้นมาด้วยล่ะคุณ
แมลงสาปละหนึ่งเขาก็หนีน้ำใช่ไหม
ตะขาบหนูอะไรต่างเขาหนีน้ำออกมาจากท่อระบายน้ำ
ไต่ไปไหนดีไต่ขึ้นกำแพงดีกว่า
ไปที่พื้นเดี๋ยวคนเหยียบขึ้นกำแพงดีกว่า
แล้วก็ยังไปชี้จุดที่มีเศษซากแมงสาป
ที่เขาเกาะตายอยู่ตรงนั้นเลยนะที่กำแพงนี่แหละครับ

แล้วก็สิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองพนัฐนิคมนะครับ
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับเปิดเผยว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องตามธรรมชาติ
เนื่องจากฝนตกหนักแล้วก็ฝูงแมลงต่าง

ไปโพสต์ตามสังคมออนไลน์จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

ได้มีแผนพ่นควันกำจัดพวกแมลงตามท่อระบายน้ำเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้
ทางเทศบาลเมืองพนัฐนิคม
คงจะต้องเพิ่มแผนกำจัดแมลงให้มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน

แล้วครับแล้วไอ้ตัวที่เยอะออกมามันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ
ต้องมากกว่าเดือนละหนึ่งครั้งแล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ